ยังอยู่กันที่เรื่องของตัวเงินตัวทองคุณผู้ชม
เมื่อสักครู่ที่คุณชนะเขาเล่าเนี่ย

คือคนที่แบบโหตัวเงินตัวทองมันไปอยู่ใต้ท้องรถมันก็กลัวเนอะ
แต่หนุ่มคนนี้เขาไม่กลัวนะคะ
ป้อนอาหารมันด้วยไปดูกันค่ะ
โอ๊ยพ่อคุณน่าเอ็นดู
เอ็นดู อันนี้ไม่รู้จะเอ็นดูคนป้อนนมหรือจะเอ็นดูน้องตัวนั้นดีอะนะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นตัวเงินตัวทองจริง
เห็นไหมเห็นไหมที่มันกินอยู่คือกินนมนะคะ
คือหนุ่มคนนี้เขาป้อนอาหารให้มันค่ะแล้วก็ให้เป็นประจำซะด้วย
โดยที่หลายคนแถวนั้นเนี่ยเขาก็ตกอกตกใจกัน
ปกติให้อาหารหมาให้อาหารแมวโอเคนะ
แต่มาให้อาหารเจ้าตัวเงินตัวทองใครเห็นเขาก็ตกกระใจแล้วค่ะ
หนุ่มคนนี้เขาบอกแบบนี้ว่าตัวเงินตัวทองตัวนี้
มันชอบมาขออาหารเป็นประจำเวลาเดิมที่เดิม
เวลาเขาทานอาหารแล้วปรากฏว่ามันเหลือเขาก็จะเอาไปให้มันกินค่ะ
แต่ว่าบอกเลยว่ามื้อนี้พิเศษกินนมเยอะจะได้โตนะลูกนะ
นี่แหละค่ะแล้วก็เหมือนว่าน้องจะชอบซะด้วยนะคะ
ใครที่บอกว่าอยากจะไปติดตามค่ะก็ไปลองติดตามน้องหนุ่มคนนี้ก็ได้นะคะ
ใจดีซะเหลือเกินนะแล้วเขาตั้งชื่อน้องตัวเงินตัวทองตัวนี้ว่า
น้องยุทธ์ก็ไม่รู้นะว่าทำไมถึงชื่อยุทธ
คุณผู้ชมจินตนาการเอาเองก็แล้วกัน
นมเนี่ยใครก็ชอบทั้งนั้นผมก็ชอบชอบดูดนมแต่เช้าเลย
เจาะดูดมีหลอดต้องเจาะดูดเลย โตไวๆ อืมอืมอืมอ่า
แล้วแต่คุณแล้วกันคุณชอบกินอะไรก็แล้วแต่คุณเรื่องของคุณ